คุณผู้ชมเรื่องของการสร้างสรรค์ต้องบอกว่ามันเกิดขึ้นได้กับคนทุกเพศทุกวัย
เขาบอกว่าเด็กยุคใหม่มีความคิดสร้างสรรค์ไม่ใช่แค่เด็กนะคุณผู้ชม
คุณยายวัยเจ็ดสิบสามปีแกก็มีไอเดียและมีความคิดสร้างสรรค์
แล้วก็ก่อให้เกิดเป็นรายได้
ถูกต้องเห็นแล้วรับรองว่าร้องว้าวคุณยายแจ่มว้าว
ไปดูกันไอเดียเก๋ของคุณยายนะคะไม่น่าเชื่อนะ
นี่คุณแค่ซองกาแฟแบบนี้ซองกาแฟสำเร็จรูปอะ

คุณยายสวนภูมิโคกรักนะฮะอายุก็เจ็ดสิบสามปีแล้วนะ
สายตาคุณยายดีดูสิ
ซองกาแฟที่ไม่ได้ใช้แล้วเนี่ยค่ะมาสารใหม่
ให้กลายเป็นของใช้สุดเก๋อย่างนี้คือ
นี่คือ เสือและกระเป๋า

ใครเห็นจะต้องร้องว้าวคุณยายแจ่มจริง

สุดยอดนะคะไอเดียแล้วก็ฝีมือการประดิษฐ์ของคุณยายเนี่ยสุดยอดจริง
การนำซองกาแฟเล็กคุณผู้ชม
มาสารเป็นของใช้มันไม่ใช่เรื่องง่ายนะ
แต่ว่าคุณยายเขาคิดแล้วทำออกมาได้อย่างปรานีตสวยงามนะคะ
เรียกว่างานดีงานพรีเมียมไปเลย
สามารถทำขายแล้วก็สร้างรายได้ให้กับคุณยายได้ดีมากเลยนะคุณ

ก็ยายเนี่ยอยากหางานอดิเลกทำยายจะได้ไม่เหงา
ยายอยู่ว่างไม่ได้หรอกยายชอบทำงาน
ก็เลยมีอาสาสมัครเข้ามาสอนการทำเสือแล้วก็กระเป๋าจากวัสดุพลาสติกบ้าง
จากต้นกกบ้างคุณยายก็เลยปิ๊งไอเดีย
ลองเอาพวกซองกาแฟไหมทานเสร็จแล้วเนี่ยมันก็ไม่ได้ใช้ประโยชน์

ลองมาทดลองจักษานมาทอเป็นเสือดู
ยายบอกก็ลองผิดลองถูกอยู่นานนะ
ทุกวันนี้ชำนาญแล้วยายชำนาญยายขายได้แล้ว
เห็นแบบนี้อดชื่นชมคุณยายไม่ได้จริงนะคุณผู้ชม
และสำหรับใครที่เห็นแล้วอยากจะไปอุดหนุนงานฝีมือของคุณยายนะคะ

อย่างเสือก็จะขายกันอยู่ที่ราคาผืนละสี่ร้อยบาท
บาทนี่ถือว่าไม่แพงนะสำหรับงานฝีมือที่คุณยายทำด้วยมือทั้งผืนนะคุณ

กระเป๋าก็อยู่ที่ใบละห้าถึงหกร้อยบาทแล้วแต่ขนาดแล้วแต่รูปแบบความยากง่ายของมัน

เนี่ยกระเป๋าสวยมากนะคะแล้วทำด้วยมือคุณคิดดูอะ ครับ
ใช้เวลาเท่าไหร่กว่าจะเสร็จตอนหนึ่งผืนหนึ่ง ใบ ยัง
ใครอยากจะส่งซองกาแฟไปให้คุณยายก็ได้เหมือนกันนะคุณผู้ชมแบบนี้
สำหรับคุณผู้ชมที่รู้สึกว่าเราที่บ้านเรามีเหลือเยอะ
ส่งเป็นพัสดุไปได้ตามที่อยู่นะคะ
ก็คือส่งไปให้คุณยายสวนภูมิโคกรักอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสี่ศูนย์หมู่สี่
บ้านบุไซตำบลไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียว
จังหวัดนครราชศรีมานะจ๊ะ

ที่อยู่ด้านล่างคุณผู้ชมถ่ายรูปเก็บไว้เลย
ส่งไปให้คุณยายคุณยายเขาจะได้นำไป
หารายได้ด้วยตัวของเธอเอง
แล้วเนี่ยนะเป็นวัสดุที่นำมาจากของเหลือใช้
บอกแล้วว่าคนเราจะมีความคิดสร้างสรรค์
ไอเดียไม่ได้จำกัดอยู่ว่าคุณเป็นเด็กรุ่นใหม่เท่านั้นนะ

ที่เอามาต่อยอดเป็นรายได้เสริม

ว่างจะได้ไม่เหงาจะได้มีรายได้แล้วรู้สึกภาคภูมิใจในตัวเอง